เหตุการณ์นี้เป็นประเด็นพิพาทระหว่างตำรวจกับรอปภคอนโดมิเนียม
เพราะว่ารอปภไปล็อกล้อรถจักรยานยนต์ตาโล่ของตำรวจ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะโดนดำเนินคดีนะขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
แต่รอปภบอกว่าก็คุณตำรวจจอดรถแล้วไม่ยอมจ่ายค่าจอดรถ

เดี๋ยวลองไปดู นั่นน่ะสิเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ ทำหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยหรอ

ล็อกได้ไง อ้าวพี่ผมตามตามกฎเขา ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแก้

ผมไปรับเสด็จไม่ทันคุณรับผิดชอบไหม ผมไม่ทราบเลยพี่เพราะนี้ผมเขาให้เขาไม่มี ผมขับเข้าออกกี่ปี

คือทางคอนโดมิเนียมบอกว่ารถเนี่ยค่ะจะมาจอดในคอนโดจะต้องได้รับอนุญาต
แต่รถของตำรวจไปจอดตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคม
มันก็มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่าย
ทีนี้ค่ะเรื่องนี้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เดี๋ยวตรวจสอบให้นะคะว่าตำรวจนายนี้
ยศร้อยตำรวจเอกสังกัดจราจรสนบางพลัด
เขาอยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่จริงหรือไม่
หรืออย่างไรที่ไปขู่รอปภว่าเดี๋ยวจะแจ้งความกลับ
ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะคะ